กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะเอ๋ย
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี
การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
ย
ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้อยู่กับดาวสุภัสราคนสวยอีกเช่นเคย
วันนี้ดาวขอพาคุณผู้ชมมาลาเปียง มาเลี้ยงปลา
กันที่ศูนย์การเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุย
ชุมชนบ้านโปโล ตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกินรสากา
ที่นี่เป็นชุมชนที่เลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยขายมานานถึงสามสิบปี
ทำรายได้ปีละเกือบ สองร้อย ล้านบาท
นำทีมโดยผู้นำชุมชนนั่นก็คือ
คุณจิรภาพิมลผู้ใหญ่บ้านบ้านโปโลนั่นเองค่ะ
โดยชุมชนแห่งนี้มีกลุ่มชาวบ้านผู้เลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยทั้งหมด

และมีเนื้อที่ในการเลี้ยงปลาดุกทั้งหมดจำนวน ห้าร้อยถึงหกร้อย บ่อ
มีบ่อเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยเยอะขนาดนี้
บริหารการเลี้ยงยังไงคะคุณพี่จิรภา
มันมีการเลี้ยงแบบพันธสัญญานะคะ
ใน สามสิบ คนนี่จะมีอยู่ประมาณ สี่ กลุ่ม สี่เฒ่าแก่นะคะ
แต่ละเถ้าแก่การเลี้ยงสิบ่คือกัน
บ้านเถ้าแก่ก็จากการเลี้ยงแบบให้อาหารสำเร็จรูปไปเลย
บางเถ้าแก่ก็จะมีอาหารสำเร็จรูปแล้วก็มีโครงไก่บดในการเลี้ยง

รู้เรื่องการบริหารแล้ว อยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ
ว่าต้นทุนการเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยต่อบ่อต่อไร่ลงทุนยังไงบ้าง
สำหรับราคาพันลูกประดุกบิ๊กอุยและอาหาร
จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท
โอ้โห ถึงต้นทุนจะเยอะ แต่กำไรที่ได้กลับมานั้น
มหาศาลเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เพราะขายปลาดุกบิ๊กอุยได้วันละสิบตัน
รายได้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทต่อปี
มอแสแม่เจ้า
ดาวอยากเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยบ้าง

ส่วนการซื้อขายก็จะมีแม่ค้ามารับถึงปากบ่อ
นำไปจำหน่ายทางภาคอีสานและภาคเหนือ
นอกจากนี้ทางชุมชนยังมีการแปรรูปปลาดุกจำหน่ายอีกด้วย
เช่นน้ำพริกปลาดุกและปลาแดดเดียว
ว้าวว้าวว้าวว้าวสุดยอดจริงๆ
สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างดีเยี่ยม
และในเมื่อชุมชนบ้านโป
โลเขามีของดี
ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่า
มีรายได้ รวยรวยรวยเด้อจ้า